คุณผู้ชมฮะยังเป็นเหตุการณ์บนท้องถนนนะครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งขับรถเก๋งมาคนเดียว
แล้วเธอบอกว่าเธอยอมรับเลยเธอวูบหลับใน
ก็เลยขับไปชนท้ายรถกระบะที่จอดข้างทาง
แต่มันเกิดเหตุระทึกขึ้นเพราะไฟลุกท่วมทั้งสองคันเลยนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านหางดงหมูกระทะถนนเชียงใหม่ฮอด
ขาเข้าเมืองเชียงใหม่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
กู้ภัยพร้อมด้วยรถดับเพลิงเทศบาลตำบลบ้านแหวน
ก็ต้องเร่งฉีดน้ำสกัดไฟใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะครับ
ก็สามารถควบคุมเอาไว้ได้จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็สอบสวนเจ้าของรถซึ่งเป็นผู้หญิงนะฮะ
อายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีคนขับรถเก๋ง
เปิดเผยนะครับว่าเธอขับรถมาเพียงคนเดียวเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุ
รู้เลยว่าเธอวูบเธอหลับในนะฮะทำให้รถเสียหลัก
พุ่งไปชนกับรถกระบะที่เขาจอดอยู่ข้างทางดีนั่นแหละฮะ
ทำให้เกิดมีประกายไฟแล้วก็เพลิงลุกไหม้รถนะฮะ
จากนั้นรีบตั้งสติหนีออกมาจากรถได้อย่างหุดหวิดนะครับ
ตำรวจได้นำรถเก๋งไปเก็บไว้ที่โรงพักนะฮะเพราะว่าเป็นเศษซากแล้วนะฮะ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบถึงสาเหตุของเพลิงไหม้ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จะเรียกเจ้าของรถกระบะที่เสียหายมาเจรจาค่าเสียหายกับหญิงขับรถเก๋งด้วย
แล้วก็สอบสวนเพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ
ขับรถขับราต้องระวังนะคนต้อง พร้อมรถต้องพร้อมถนนต้องดีนะฮะ อืมใช่ค่ะ